มาดูเรื่องนี้กันหน่อยจะเรียกว่าเป็นเรื่องของหวยอลละวน

สองสามีภรรยาเนี่ยไปร้องกับทนายรณรงค์
บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาสามใบ

สงสัยว่าพี่ชายที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย

เพราะว่าหลังหวยออกพี่ชายก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลก
จนถึงเวลานี้ยังติดต่อไม่ได้เลย
นะคะเรื่องนี้มีมูลเหตุมีความเป็นจริงแค่ไหนนะคะ
ไปดูกันหน่อยค่ะนายศรีอนนท์แสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
และนางเพชรนาราคุณวิชัยอายุยี่สิบแปดปีสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
เขาเดินทางไปขอคำปรึกษากับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังจากที่บอกว่าเขาทั้งสองคนเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาสามใบ
เป็นเงินสิบแปดล้านบาทแต่สลากมันหายไปค่ะ
แล้วก็ไปสงสัยว่าสงสัยพี่ชายที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแหละ
เป็นคนขโมยไป โดยนายศรีอนนท์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเขามีอาการเหมือนมีสิ่งลี้ลับมารบกวน
อันนี้ย้อนเท้าความไปก่อนจะซื้อสลากอะนะ มีอาการตัวร้อนกระวนกระวายมีเสียงแปลกๆมากระซิบข้างหู
เพื่อนก็บอกเขาว่าไปหาหมอปลาให้มาช่วยหน่อยดีไหม
วันที่เจ็ดมิถุนายนเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี
แต่ระหว่างทางไปแวะปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นนะคะระหว่างนั้นก็มีลุงเข้ามาขายลอตเตอรี่
ก็เลยถามหาเลขในใจของเขาคือเลขหกหกแต่ลุงขายลอตเตอรี่ไม่มีมีแต่ห้าห้า
ก็เลยช่วยลุงซื้อเอาไว้ก็เป็นเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า
ซื้อไว้สามใบเลยค่ะด้วยความสงสารและเขาบอกว่าที่ซื้อก็เป็นเพราะว่าเลขหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับทะเบียนรถของตัวเองด้วย
แล้วจากนั้นเขาก็เดินทางไปหาหมอปลา พอมาวันที่ แปด มิถุนายนเดินทางกลับจากเพชรบุรีถึงบ้านย่านคลองตัน
ก็เลยนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมานั่นแหละใส่กล่องทิชชู่ไว้บนตู้เย็น
จังหวะนั้นเองนายวีรพลแสงอรุณอายุสามสิบห้าปีพี่ชายเข้ามาเห็นพอดีนี่แหละ
กล่องทิชชู่ที่เขาอยู่บนตู้เย็นที่เขาบอกว่าเอาลอตเตอรี่ใส่ไว้ จนกระทั่ง สิบหก มิถุนายนวันหวยออก
เขาเนี่ยดีใจมากเพราะว่ารู้ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านบาท
พอเลิกงานมาก็รีบกลับมาหาลอตเตอรี่ที่เก็บเอาไว้แต่ไม่เจอค่ะ
ก็เลยสอบถามพี่ชายรวมทั้งนางพิสมัยสุวรัตน์อายุสี่สิบหกปีน้าสาว
แต่ได้รับคำตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่รู้ไปไหนไม่ไม่เคยเห็นนะคะ
จนวันที่สิบสี่กรกฎาคมก็เลยตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนคลองตัน
แต่ยังขาดหลักฐานเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันที่ไปซื้อน่ะ
ถูกลบทุกสองสัปดาห์เกินมาแล้วอะค่ะเกินเวลาโดนลบไปแล้ว
ประกอบกับไม่ได้ถ่ายรูปลอตเตอรี่เก็บเอาไว้เลยนะคะก็เลยไม่มีหลักฐานอะไร
ซึ่งในวันเดียวกันนั้นพี่ชายของเขาก็หายตัวออกไปจากบ้านเลย
วันที่เขาไปลงบันทึกประจำวัน แล้วยังบล็อกเฟซบุ๊กบล็อกไลน์
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เลยนะคะขณะที่น้าสาวก็ย้ายออกจากบ้านไป
ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนเลยเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
พี่ชายนี่แหละเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ไปแล้วน้าสาวอาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่านะคะ
ออกจากบ้านไปแบบนี้ค่ะไปฟังเสียงของคนที่บอกว่า
เขาเป็นเจ้า เจ้าของหวยสิบแปดล้านนะคะ จับพิรุธได้ตอนปลายเดือนมิถุนา
ก็เลยจับพิรุธเขามาตลอด พิรุธยังไงอะ คือว่าพฤติกรรมเขาลุกลี้ลุกลน
งานไม่ทำโทษโทษว่าคนอื่นไม่ทำงานแต่ตัวเองไม่ทำงาน
แล้วก็มีพฤติกรรมผิดปกติจากคนไม่เคยผิดปกติก็ผิดปกติไป
ผมลุกลี้ลุกลนแล้วไปถามซื้อที่เขา ถามซื้อที่ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงิน
แต่ไปถามซื้อที่เขาได้ยังไง ก็งงแล้วก็คุยกับหลานว่าจะไปสร้างบ้านหลังละสามสี่แสน
ทั้งที่ตัวเองไม่มีเงิน พฤติกรรมเปลี่ยนไปคนเรามันไม่น่าพูดอย่างนี้
แล้วมีอีกเฟสหนึ่งเขาหนีจากผมแล้วแล้วเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนเขาที่ต่างจังหวัด
ช่วงเดือนต้นเดือนสิงหาแล้วเพื่อนเขาโพสต์ว่า เสียสิบแปดล้านมาหา
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของเขาอะนะคะ โดยนายศรีอานนท์ยังบอกอีกว่า
เดินทางไปสอบถามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ทางกองสลากก็ไม่รับเรื่อง
เพราะจำเลขชุดของสลากชุดนั้นไม่ได้ ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบก่อนค่ะว่ามีมูลน่าเชื่อถือหรือไม่
ถ้าหากมีมูลน่าเชื่อถือก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะคะ
แต่สำคัญก็คือหลักฐานมันไม่มีเลยเนี่ยพรุ่งนี้ช่วงประมาณบ่ายโมงค่ะ
ทนายรณรงค์พร้อมสองสามีภรรยาคู่นี้เขาก็จะเดินทางไปที่สนคลองตันด้วยนะคะ
เพื่อไปสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ